พี่ผู้หญิงคนนี้โวยขาดเลย
เขาบอกมหาโหดค่าไฟพุ่งพุ่งแค่ไหน

บินปลอมหรือเปล่าเพราะว่าดูจำนวนเนี่ย

บินมาแบบนี้ทำให้พี่พระวิตาชัยคำพา
อายุสี่สิบเจ้าของร้านบ้านฮักคิ้วนะครับ

นี่แหละครับสงสัยบินจริงหรือบินปลอมเนี่ย

เมษายนค่าไฟแพงกว่าที่เคยใช้ สามถึงสี่ เท่าตัว

โอ้ยเบิร์ตพันหรือพันพันหนึ่งพันสองอยู่ประมาณนี้ นะ อืม
มาเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องมีนาคมเนี่ย
ค่าไฟแพงขึ้นประมาณ สองพัน บาท

จนบินค่าไฟเดือนเมษายนค่าไฟแพงขึ้นเป็น หกพันหกร้อยสี่ บาท สามสิบแปด สตางค์
มันแพงขึ้น สามถึงสี่ เท่าตัวระเบิด
แล้วก็ในบินเนี่ยยังไม่มีหน่วยการใช้ไฟฟ้า
แต่ยอดจ่ายค่าไฟฟ้าเขียนด้วยปากกาอีกต่างหาก
ไปสอบถามการไฟฟ้าเขาชี้แจงบอกว่า
โอ๊ย คุณคุณประชาชน
ไฟฟ้าขึ้นก็เป็นแบบนี้ทุกหลังแหละนะครับ
เรียกร้องให้การไฟฟ้ามีมาตรฐานในการทำงานหน่อย
โดยเฉพาะบินค่าไฟมาแบบไม่มีข้อมูล
เขียนด้วยปากกาแบบนี้เหรอฟังพี่พวิตาหน่อยฮะ
ก็อยากรู้ว่ามันเป็นไปได้ไหมคะว่า

ซึ่งการใช้ไฟฟ้าของเราเท่าเดิมทุกอย่างปกติทุกเดือน
ในบินจะไม่มีเลขก่อนหน้า เลขจดก่อนหน้าและหลัง
หน่วยที่เราใช้ไปก็ไม่ไม่ได้แจ้งอะไรเลย คืออะไร
อ่า ต้องทำยังไง
คุณผู้ชมว่าบินจริงบินปลอมดอมน้ำแข็งว่าบินจริงบินปลอม
เอาประเด็นนี้ก่อนเออเอาเอาเอาให้ถ่ายให้ถ่าย
ถ้าเกี่ยวเขียนมันก็ไม่น่าจะจริงไหม ถ้าทายนะ
หรือบินจริงแต่ว่ามีคันไปเขียนเติมเหรอหรืออะไร ไม่รู้
มาดูมาดูนางสาวสกาวรัฐสุจันสี
เธอเป็นพนักงานบัญชีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเลย
ชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมฟังน้องเขาชี้แจง
บอกช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปจดมิเตอร์พบว่า
มีการใช้ไฟฟ้าที่เกินหรือใช้โอเวอร์
จนไม่สามารถออกบินใบเสร็จที่มีรายละเอียด
หรือค่า เอฟ ที การใช้ไฟฟ้าได้
เขียนเหรอ ส่วนมากที่ เลยใช่ดอมก็ดอมเข้าใจนะ

ต้องเขียนยอดค่าไฟด้วยปากกา
ซึ่งถ้าลูกค้าสงสัยก็ต้องมาที่สำนักงาน
เพื่อสอบถามยอดโอ้โหคุณน้อง
เป็นครั้งแรกที่พี่ได้ยินคำชี้แจงนี้
จากนั้นจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบว่า

ถ้าไม่มีปัญหาก็ต้องจ่ายเงินยอดค่าไฟตามที่แจ้ง
และยอมรับว่าในพื้นที่จังหวัดเลย
มีผู้ใช้ไฟฟ้าสูงบินค่าไฟเป็นรูปแบบนี้เป็นร้อยรายครับคุณผู้ชมครับ
คือคุณจะไม่ให้เขาสงสัยไม่ได้หรอก
เพราะทุกทีมันพิมพ์มาแล้วครั้งนี้มันไม่มีมา

แล้วคุณบอกว่าเออเนี่ยเพราะคุณใช้ไฟโอเวอร์ คือ ค่ะ
ก็อย่างที่พี่เขาว่าแหละให้มีมาตรฐาน